ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ก่อนที่จะนั่งไล่เลยแล้วว่ามีเศรษฐีเกิดใหม่ที่จังหวัดไหนบ้าง
ยินดีด้วยจริงจริงนะคะกับคนที่ถูกลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ส่วนคนที่ไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ
ทำใจร่มๆเราเข้าใจคุณนะคะ ส่งข้อความมาระบายกันได้ พาไปดูหน่อยค่ะว่ามีที่ไหนบ้างที่มีเศรษฐีเกิดใหม่นะคะ
ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปที่การประปาส่วนภูมิภาค ถนนสะสิบุตรตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ขึ้นเหนือกันก่อนเลย
มีเจ้าหน้าที่หญิงคนนึงถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบค่ะเลขหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดได้เงินไปสิบสองล้าน
ไปถึงไม่เจอเจ้าตัวนะคะก็พยายามถามเพื่อนร่วมงานว่าอ้าว
คนโชคดีงวดนี้ไปไหนล่ะเขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นข่าว
รีบกลับบ้านไปก่อนกลัวเจอข่าวกลัวเจอสื่อนี่แหละ
เขาบอกว่าเธอซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าที่มาขายในสำนักงานนี่แหละค่ะ
ซึ่งทุกคนก็ซื้อแม่ค้าคนเดียวกันอะอืม
แต่ถูกคนเดียวคนมันจะถูกอะเนอะก็มีการสอบถามชื่อ
ทุกคนก็ไม่ยอมบอก เห็นหน้า แต่ไม่บอกชื่อ แต่เห็นหน้า
ก็คืออย่างที่บอกว่าเจ้าตัวเขาไม่อยากเป็นข่าว
ผ่านเลยละกันเจ้าตัวเขาไม่อยากเป็นข่าวก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะ
อุตส่าห์กำชับเพื่อนแล้วนะว่าอย่าไปบอกนักข่าวใครมาถามหาไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้น

เพื่อนไม่ได้บอกไงว่าอะไรไงเพื่อนแค่เอารูปให้ดู
เห็นหน้าเต็มเลยยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยจริงค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะผู้โชคดีคนนี้คือนายวีระชูช่วยอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ
อยู่อำเภอศรีชนถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้านบาท มีอาชีพทำประมงมีเรือประมงลำนึงมีลูกห้าคน
ผู้ชายสองคนผู้หญิงสามคนทุกคนทำประมงหมดเลยแล้วก็ทุกคนมีครอบครัวหมดแล้ว
จะบอกทำไมเนี่ย บอกให้รู้ไว้ นะคะเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นบ้านเลขที่ของตัวเองค่ะ อื
ซื้อมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดนะตามซื้อมายี่สิบปี ยินดีด้วยนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน
โอ้โหงั้นงั้นเราต้องพยายามต่อไป ก็บอกว่าดีใจมากนะคะเงินที่ได้มาจะแบ่งให้ลูกๆทุกคนแล้วก็ทำบุญค่ะ อีกกี่ปีคะ
มาจากไหนครับ เลขบ้านเลขที่ครับ ซึ่งถ้าปีราได้ต่างนี้มาแล้วจะเอาไปช่วย ในด้านไหนครับ ให้หมอให้ลูกๆทุกคน ห้าคนครับ ครับลูกกี่คนกับปีรา
เศรษฐีใหม่รายต่อไปของเราอยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะนี่เลยนายธานินแอสะอายุสามสิบสามปีเป็นชาวกบินบุรีค่ะ
เป็นผู้จัดการสถานบันเทิง พอรู้ตัวว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบปุ๊บนะ รีบเอาลอตเตอรี่ที่ถูกเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองปราจีนบุรีทันทีเลย
นายธานินบอกว่าซื้อทุกงวดแล้วค่ะลอตเตอรี่เนี่ยขอให้ได้ลุ้นหน่อยเถอะงวดนึงเนี่ยซื้อประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ ใบ
สมองแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาให้โชคกับเขาเพราะว่าเขายังเก็บร่างของลูกไว้อยู่ตั้งใจว่าจะเผาสิ้นเดือนนี้
เก็บเอาไว้ก็เพราะว่ามีร่างทรงมาบอกค่ะว่าให้เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าลูกจะให้โชค
แล้วเขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงด้วย
ส่วนที่จังหวัดพยาวค่ะนายอริยทัศน์รัศมีจันทร์อายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวตำบลบ้านมางนำลอตเตอรี่มาให้ดูนะคะ
ใบถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทค่ะ
เขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเชียงม่วนนะคะ
ก็ลงบันทึกประจำวันให้เพื่อความสบายใจของเจ้าของลอตเตอรี่นะคะ
เจ้าตัวบอกว่าตัวเองเป็นคนขับรถบัตรโดยสารรับจ้างไม่ประจำทาง
ซื้อลอตเตอรี่ที่เชียงรายค่ะพอกลับมาถึงพยาวตอนเย็น
รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งใจสั่นเลยบอกดีใจไม่หายเลยนะคะ
ดีใจมากยังไม่รู้จะขึ้นเงินวันไหนยังไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร
ขอปิดท้ายเอาไว้ว่ายังโสดจ้า
นี่ไง แม้ครอบครัวเมื่อสักครู่นี้จะบอกว่าแต่งงานกันหมดแล้ว